มีคนดังอย่างพระเอกลิเกเงินล้านเขาก็ไปที่วัดสว่างอารมณ์ด้วยเหมือนกัน
ไม่ได้ไปคนเดียวด้วยนะคะยกคณะลิเกไปทั้งวงเลยค่ะ

ไปดูก่อนที่นี่เนี่ยเขามีการทำพิธีสะดอกเคราะห์ต่อชะตาเสริมสิริมงคลขึ้น
จัดเป็นประจำล่ะค่ะบรรยากาศก็เนี่ยแหละคุณผู้ชมผู้คนเนืองแน่น ไปกันโอ้โหมากมายนะคะ
นั่งกันเบียดเสียดด้วยความศรัทธาแล้วก็ต้องมีแบบนี้
แปะไว้ตรงหน้าผากเลยนะนี่น่าจะเป็นอังเปล่ามหามงคล
ในนั้นก็จะมีเงินที่เป็นเงินก้นถุงเงินขวัญถุงเงินสิริมงคล
น่าจะเป็นอย่างนั้นผมเดาเอานะ ค่ะแล้วคือเขาเชื่อว่านี่จะเป็นการ
สะดอกเคาะต่อชะตาเสริมสิริมงคลด้วยนะคะ
แต่คุณผู้ชมค่ะหลังจากเสร็จสิ้นพิธี บรรดาเหล่าสาธุชนก็เริ่มพากัน
ส่งเสียงฮือฮาเนื่องจากว่าว่าว่า ได้ยินไหมคะเสียงเพลง
แววมาแววมา ค่อยหันไปหันไปเรื่อยก็จะเจอหนุ่มคนนี้
โอ้โหมันช่างแสบตาดีแท้ วับแวบวับแวบเข้าตาหมดแล้วเนี่ย เพราะว่า
เขาเรียกว่าแต่งองค์ทรงเครื่องมาเต็มครับ
เพชรบุ๊บแบบนี้จะเป็นใครล่ะถ้าไม่ใช่ชุดที่ประดับ
ดาไปด้วยเพชรของคุณสอนรามน้ำเพชรลิเกชื่อดังเงินล้านค่ะ
ที่วันนี้นะนำคณะลิเกกว่าสิบชีวิตมากราบไหว้หลวงพ่อแป๊ะด้วย
แล้วก็มาร่วมพิธีสะดอกเคราะห์เนื่องจากอะไร

เนื่องจากว่าคุณสอนรามน้ำเพชรนี้นะคะได้รับการทาบทามเชิญชวนบอกว่า

ใช่ก็นี่แหละค่ะก็เลยต้องมาตามที่ทางผู้โชคดีเขาเชิญชวนมา
ผู้โชคดีที่ว่าก็คือคุณสมานนึกสันเทียนะคะ
พี่สมานเนี่ยเขาเคยมาขอโชคจากพระเงินพระทองมาก่อนหน้านี้แล้ว
ถูกจริงคุณผู้ชม
ก็เลยต้องให้สอนรามน้ำเพชรมาแก้บน

กรี๊ดกราดเกลียวกราววิ่งมาดู
พอถ่ายรูปกับแฟนคลับเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เอาล่ะไหนก็มาแล้วใช่ไหมคะคุณสอนราม

ขอไปกระซิบข้างหูน้องกุมารน้องก้าว

ก็เลยไปแอบถามดูสิว่าพี่สอนรามคะกระซิบว่าอะไร

คุณสอนรามบอกว่าไม่มีอะไรมากหรอกครับ
แค่กระซิบบอกว่าขอให้มีงานเข้ามาเยอะ

เรื่องขอแบบว่าหน้าที่การงานอะไรอย่างนี้

ผมกระซิบสองข้างเลยกลัวไม่ได้ยิน
เยอะเกินไปน้องหนวกหูหรือเปล่า
ก็กระซิบนี่เป็นความเชื่อของเขา
ถ้าไปที่วัดสว่างอารมณ์นะไปหลายอย่างนะ

มีกุมารน้องก้าวนี่ด้วยเหมือนกัน

ก็ไปเข้าวัดเข้าวาเนี่ยก็ถือว่าไปทำบุญนะ
ซะเรื่องของความเชื่อเรื่องของตัวเลขเรื่องของโชคลาภ
มันเป็นความเชื่อยังไงซะดูข่าวนี้แล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ